มอเตอร์ไซค์สองคันนะครับก็ขี่มาย้อนสอนมาก่อนหน้านี้แล้วนะ ย้อนสอนและข้ามถนนไปอีกฟากหนึ่ง สอง ค่ะ อืม
คันขี่มาตีคู่กันแต่ปรากฏว่ามีคันหนึ่ง
พอมาถึงกลางถนนแล้วเขาหยุดดูทางขวาว่ามีรถมาหรือเปล่า
แต่อีกคันซึ่งมีคุณป้าวัยห้าสิบกว่าขับนะครับไม่หยุดครับ
พุ่งไปคาดว่าน่าจะประเมินความเร็วของรถที่เขากำลังมาพลาด
ทำให้เธอได้รับอุบัติเหตุนะครับ
กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์นี้ได้นะครับ
ขณะที่รถจักรยานยนต์สองคัน
ขี่ข้ามถนนสี่เลนบริเวณแยกทุ่งสมอหมู่๒
ตำบลทุ่งสมออำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
โดยก่อนเกิดเหตุจะเห็นว่ารถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ขี่ออกมาจากทางซุ้มประตูวัดทุ่งสม
ส่วนอีกคันนะครับขี่รถย้อนสอนมา
เพื่อรอข้ามไปยังฝั่งถนนฝั่งตรงข้ามเหมือนกัน
เมื่อเห็นว่ารถที่มาจากทางด้านซ้ายว่างแล้ว
จังหวะนั้นนะครับรถจักรยานยนต์ทั้งสองคัน
ก็ขี่มาบริเวณกลางถนน
คันหนึ่งเขาจอดรอกลางถนน

ว่าให้แน่ใจนะครับว่ามีรถพุ่งมาหรือเปล่า
แต่อีกคันครับเป็นรถที่คุณป้าวัยห้าสิบสามปี

ตัดสินใจขี่ข้ามถนนต่อไปทันที
ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่รถกระบะสีขาว

ก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์คันดังกล่าว

แล้วก็ตัวรถเองกระเด็นไปหลายสิบเมตร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงประมาณทุ่มครึ่งนะครับ
ขออภัยเป็นคุณลุงนะคุณลุงไม่ใช่คุณป้านะครับ
คุณลุงคือนายแสงจันทร์หล่อจิตอายุห้าสิบสามปี

รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าคุณภัยบูลพนมทวน
แต่ล่าสุดนะครับต้องแสงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
เพราะว่าคุณลุงท่านนี้เสียชีวิตแล้ว
ส่วนคนขับรถกระบะอิซูซูดีแม็กซีขาว

กาญจนบุรีคู่กรณีรอให้การกับเจ้าหน้าที่

สำหรับแยกทุ่งสมอก็เป็นแยกที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง

เป็นเพราะถนนมันใหญ่ถนนสี่เลนแล้วก็เป็นทางตรงยาว
รถที่ขับมาก็มักจะใช้ความเร็ว
รวมทั้งเป็นย่านชุมชนมีทางเข้าหมู่บ้านและก็วัด
รถจักรยานยนต์เองก็มักจะย้อนสอนมักจะขี่ข้ามถนน
และเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนกับรถทางตรงเป็นประจำด้วยนะครับ